แต่เคสนี้ค่ะมันจะดูแลกันยังไงดีหลายคนฟังแล้วกุมขมับเลย
เพราะว่ามีพ่อคนนึงพาลูกชายวัยสิบห้าปีนะคะ
ขี่มอเตอร์ไซค์ไปไล่ฟันคู่อริวัยสิบสี่ปี
ฟันเข้าที่คอจนเขาตาย
พ่อพาลูกไปฆ่าเด็กอายุสิบสี่คนบอกเอ้าแล้วจะอยู่กันยังไงอะทีนี้

ที่อำเภอลานศักดิ์จังหวัดอุทัยธานีค่ะ
น้องที่เสียชีวิตชื่อน้องเฟรมนะคะน้องอายุสิบสี่ปี
โดนฟันเข้าที่คอเสียชีวิตอยู่ริมถนนแบบนี้ค่ะ
จากนี้ก็เจอกับเพื่อนของน้องสองคนคือบูมกับกล้วย

บอกว่าคนที่ฆ่าเฟรมชื่อเกย์อายุสิบห้าปี

สองคนพากันขี่มอเตอร์ไซค์ไล่ฟันเฟรมจนตาย
วันนี้ญาติก็นำตัวมอบตัวเลยนะคะสองพ่อลูก
พ่อชื่อบุญชูชื่อเล่นชื่อกั๊ก

ไปมอบตัวกับสพลานศักดิ์
มีครอบครัวทั้งสองฝั่งเดินทางมาให้ข้อมูลด้วยค่ะ
ซึ่งทั้งสองฝั่งยังให้ข้อมูลไม่ตรงกัน
เราส่งแซคนัทวินลงพื้นที่นะคะ
ไปเจอกับน้องกล้วยแล้วก็น้องบูม
เพื่อนของเฟรมอะค่ะ
กล้วยโชว์แผลให้แซคดูด้วยว่าเนี่ยพี่แซคดู
ผมยังโดนฟันตรงแขนขวาอยู่เลย

มอเตอร์ไซค์ที่ขี่กันไปเนี่ยคือรถของกล้วย
ก็ยังมีคราบเลือดของเฟรมเต็มรถไปหมดเลย
นี่เห็นป่ะรอยแผลถูกฟันสดร้อน

เฟรมกับเกแล้วก็กล้วยเรียนอยู่มสามห้องเดียวกัน
ส่วนบูมเนี่ยเป็นรุ่นพี่ที่จบมสามไปแล้ว

ที่เหลือคืออายุสิบสี่สิบห้าอยู่มสาม
คือมันเริ่มจากต่อยกันที่โรงเรียนก่อน

แล้วต่อยกันงานอะไรรู้ไหมพี่อุ๋ย

โรงเรียนจัดงานค่ายธรรมะวันที่ เจ็ด กับ
ไปต่อยกันในค่ายธรรมะที่โรงเรียน
ส่วนมากเขาไปสวดมนต์นั่งสมาธิปฏิบัติธรรมกันไม่ใช่เหรอ
ไม่ทรงไม่สวดแล้วใส่กันเลยค่ะ
พอเรื่องถึงหูครูก็มีการเรียกผู้ปกครองทั้งสองฝ่าย

ซึ่งเกย์ให้ลุงไปคุยกับครู
เคลียร์จบทุกคนก็แยกย้ายกันออกไป
จนกระทั่งสี่ทุ่มค่ะกล้วยบูมแล้วก็เฟรมรวมถึงเพื่อนอีกสามคนเนี่ย
ขี่รถไปร้านสะดวกซื้อที่อำเภอลานศักดิ์เฟรมเป็นคนซ้อน
บูมเป็นคนขี่กล้วยนั่งตรงกลางเพื่อนอีกสามคนขี่รถตามมาอีกสองคัน
ขากลับไปเจอแก๊งของเก เกอยู่กับพ่อ คือกั๊ก
แล้วก็กลุ่มวัยรุ่นอีกเกือบยี่สิบคนเห็นท่าไม่ดีขี่รถหนีก่อนเลย
กลายเป็นว่าพอถูกเห็นปุ๊บขี่ตามเลยค่ะพ่อของเกกับเกขี่ไล่ตาม
ซ้อนอยู่ตรงข้างหลังจนร่วงตกมอเตอร์ไซค์เสียชีวิต
ส่วนกล้วยที่นั่งตรงกลางก็รีบวิ่งหนีตายเข้าป่าเพราะโดนฟันที่หลังกับแขนขวาเหมือนกัน
บูมเนี่ยคนขี่ก็รีบขี่มอเตอร์ไซค์หนีตายไป
ก่อนจะย้อนกลับมาดูเฟรมก็ปรากฏว่าเฟรมเสียชีวิตแล้ว
สอบประคำเสร็จนะคะตำรวจนำตัวในกั๊ก

กึ่งเมากึ่งสางเมื่อกี้ตอนนั่งสอบปากคำยังนั่งยิ้มอยู่เลยนะคะ

นำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพค่ะ
จุดแรกเนี่ยเป็นบ้านที่ไปเอารถมอเตอร์ไซค์
ซึ่งมอเตอร์ไซค์ก็เป็นรถแบบดัดแปลงด้วยนะคะ
แล้วตำรวจก็พาไปตรงข้ามโรงเรียนห้วยขาแข้งวิทยาคม
เป็นจุดที่กลุ่มของในกั๊กกับเกเนี่ย
ดักรอคู่อริก็คือแก๊งของเฟรม

ใกล้กับจุดเกิดเหตุประมาณสักสี่ร้อยเมตรอะค่ะ
ทีนี้พอรวมกลุ่มกันได้สักพักนะคะ
กลุ่มของเฟรมก็ขี่มอเตอร์ไซค์มา
เท่านั้นแหละขี่รถไล่กันเลย
จนถึงทางขึ้นเนินเป็นป่าสองข้างค่ะ

จุดนี้พบมีดสปาต้าขนาดเล็กหล่นอยู่ด้วยนะคะ
อันนี้คาดว่าน่าจะเป็นมีดสปาต้าของฝั่งเฟรมตำรวจเขาก็เก็บเอาไว้แล้ว
กั๊กให้เหตุผลการก่อเหตุว่า ก็ก่อนหน้านี้ลูกผมถูกทำร้ายก่อน
มันถึงขั้นปิดห้องเรียนต่อยกันเลยอะผมเป็นพ่อผมจะทนได้ยังไง
ตอนเกิดเหตุผมขี่รถตามมาก็เห็นทุกคนวิ่งลงกันอยู่กลางถนนแล้ว
ฝั่งคนตายก็เอามีดมาฟันลูกผมก่อนลูกผมก็เลยเหวี่ยงมีดไปโดนคอเฟรมเสียชีวิต
ใช้คำว่าเหวี่ยงโอ้มีดเล่มนี้ค่ะพี่อุ๋ย ลูกผมก็เลยเหวี่ยงมีดเล่มนี้ไปโดนคอเฟรมเสียชีวิต
อะไรจะแม่นขนาดนั้น ใช้คำว่าเหวี่ยงมีดนะคะ
บอกมืดด้วยชุลมุนด้วยเลยไม่รู้ว่ามีคนตาย
หลังเกิดเรื่องก็ไปรวมตัวกันกลางไร่มารู้ข่าวทีหลังว่าเฟรมตาย
ส่วนมีดที่เกใช้ก่อเหตุก็หยิบมาจากเพื่อน
ส่วนผมพ่อทำอะไร พ่อพกแค่มีดทำครัวไปค่ะ
ในมือนั่นนะคะใช้คำว่าผมพกแค่มีดทำครัวไปเพื่อป้องกันตัว
ตัวเองมียี่สิบกว่าคนเขามีกันหกคนแล้วเขาเป็นเด็กอายุสิบสี่ สิบห้า ป้องกันตัวเหรอคะ ไล่ไล่ไล่ก่อนแต่ยังไม่ทันได้
ฟันคือทางนี้วิ่งแล้วก็หันมาฟันก่อน ครับหันมาคือวิ่งหนีแต่ว่าหันมา ครับผม เหวี่ยงโดนลูกผมลูกผมก็มันก็จังหวะ อ๋อฟันลูกเราก่อนเลย เหวี่ยง อืม
จ้อกันใกล้ๆมันก็พอดีหลังพอดี นั่นใครเป็นคนเหวี่ยงถึงโดนลูกเราอะใครเป็นคนเหวี่ยง มีด จำได้ไหม เพราะสองคนผมไม่รู้ว่าเป็นคนเสียชีวิตหรือคน ชื่อกล้วยครับไอ้ลูกผมบอกพ่อไอ้เฟรม ชื่อกล้วย
เบื้องต้นตำรวจบอกว่ายังไม่เชื่อไม่ปักใจเชื่อคำให้การของในกั๊กนะคะ
ที่บอกว่าไม่รู้ไม่เห็นเพราะว่าตรวจสอบสภาพศพของเฟรมเบื้องต้นแล้วเนี่ย
เฟรมมีรอยช้ำรอยเขียวที่หน้าอกด้วยลักษณะเหมือนถูกกระทืบอะค่ะ
และประเด็นคือจุดที่เขาถูกฟันกองเลือดเนี่ยมันอยู่กลางถนน
แต่ร่างเฟรมเนี่ยมันไปอยู่ข้างทางคือนอกนอกขอบถนนรั้วกั้นถนนไปอีก
อุ๋ยเห็นใช่ไหมคะเนี่ยข้างนอกตรงนั้นไปอีกแต่กองเลือดอยู่กลางถนนเห็นไหม
แปลว่ามีคนโยนศพลงไปหรือเปล่า ทีมข่าวได้วงจรปิดช่วงตอนห้าทุ่มยี่สิบแปดนาทีเมื่อวานนี้มานะคะ
จะเห็นว่ากลุ่มวัยรุ่นฝั่งของในกั๊กกับในเกขี่มอเตอร์ไซค์มาสองคัน
จอดรอตรงทางเข้าห้วยขาแข้งนี่ค่ะมาแล้ว
พอจอดรถเสร็จก็ลงมายืนดูนั่งดูว่าเอ๊ะเพื่อนคนอื่นจะมาหรือยังจะมาเมื่อไหร่
จากนั้นพอเพื่อนขี่รถมอเตอร์ไซค์ตามมาสมทบ ต่างคนต่างก็รีบสตาร์ทรถแบบเร่งรีบแล้วก็ออกไป
นี่ค่ะพอเพื่อนตามมาส่งทบปุ๊บนี่เห็นไหมขึ้นซ้อนเลยไปออกไปไปขี่รถออกไปกันเลย
แล้วก็มีมอเตอร์ไซค์กลุ่มเพื่อนขับตามกันมาอีกสามคันมุ่งหน้าไปที่จุดเกิดเหตุค่ะ จากนั้นผ่านไปไม่ถึงสิบนาทีนะคะ
มีมอเตอร์ไซค์ห้าคันของกลุ่มในเกกับในกั๊กนี่แหละขี่รถเกาะกลุ่มมุ่งหน้ากลับมาพร้อมกันหมดทุกคน
นี่ค่ะ จากนั้นห้าทุ่มสามสิบเอ็ดนาทีรถมอเตอร์ไซค์ของคนก่อเหตุ
คนขี่เนี่ยคือเพื่อนคนกลางคือในกั๊กและคนซ้อนคือเก
ขี่เข้าไปในซอยประมาณหนึ่งนาทีค่ะ นี่นะเพื่อนเป็นคนขี่พ่อนั่งกลางลูกนั่งท้าย
ห้าทุ่มสามสิบสามนาทีรถคันนี้ขี่กลับออกมาแล้วที่มือของคนสุดท้ายที่ซ้อนรถนะคะ
จะเห็นเป็นลักษณะคล้ายของแข็งขนาดยาวเหมือนมีดอะ
เหมือนถืออาวุธแล้วไปที่เห็นไหมเห็นเงาดำดำยาวที่ยื่นออกมาไหมพี่อุ๋ย นั่นอะ อ่านี่
แล้วก็ขี่ไปที่จุดเกิดเหตุ วงจรปิดอีกมุมนึงหน้าโรงเรียนนะคะ
จะเห็นกลุ่มคนก่อเหตุขี่รถมาตอนห้าทุ่มยี่สิบเจ็ดนาทีมารวมตัวกันดักรอกลุ่มคนตายเนี่ยค่ะ
มาแล้วเนี่ยเห็นไหมคันที่หนึ่งคันที่สองมาก่อนก็สอดคล้องกับตัวเมื่อกี้นั่นแหละ
แล้วก็รอเพื่อนพอเพื่อนเริ่มขี่ตามกันมาสองสามคันปุ๊บก็พากันขี่ไปเลย
ทีมข่าวได้คุยกับแม่ของน้องกล้วยแล้วก็แม่ของน้องบูมนะคะ
บอกว่าหลังจากไปรับลูกชายที่โรงเรียนเนี่ย
ก็ไม่คิดว่าจะมีเรื่องราวใหญ่โตบานปลายไม่จบไม่สิ้นแบบนี้
ประเด็นที่เห็นแล้วมันตกใจอะ
คือในกั๊กพ่อของเกย์ไม่มีท่าทีสลดเลย
มันต้องห้ามปรามลูกซะมากกว่า

มีเรื่องแบบก็เล็กน้อยกันมาตลอดนะคะ

มันก็มีเรื่องนิดหน่อยเข้ามา
มันไม่น่าเกินเลยถึงขนาดนี้
จะให้ตำรวจดำเนินการยังไงบ้าง
ให้ถึงที่สุดเลยทำยังไงก็ได้
แล้วก็พ่อเขาคนโตก็เป็นพ่อเขา
ยุลูกเอาเลยทำมันเลยเอาเลยอย่างนี้ มันรับไม่ได้นะ
ได้คุยกับยายแล้วก็แม่ของน้องเฟรมที่เสียชีวิต

ตอนกลางคืนหลานก็ดื้อปีนออกหน้าต่างหนีเที่ยวจนมันเกิดเรื่อง
ทั้งที่เอาจริงนะรุ่นปู่รุ่นย่าของเกแล้วก็เฟรมอะสนิทรักใคร่กลมเกลียวกันจะตาย แล้วหลังเกิดเรื่องเนี่ยเขาได้คุยหรือว่าโทรขอคุยอะไร ยัง
มันหัวเราะหน้าสลอนอยู่นะ ทำหน้าแป้นยิ้ม จ้ะ มันไม่มีความรู้สึกสลดเลย ยังหัวเราะอะไรอยู่เลยครับ สนุกสนาน อยากให้เขารับโทษยังไง เอาถึงที่สุดเลยค่ะ เพราะเขาเคยฆ่าคนมาก่อนเขาถอยรถเหยียบคนตายมาก่อนแต่เขาไม่ติดคุก
เมื่อสิบปีที่แล้วค่ะ แม่ก็รู้เองด้วย รู้ค่ะเมื่อก่อนก็อยู่ที่บ้านเนี้ยค่ะ
บอกว่ามึงไม่ได้เจ๋งมึงแค่เก่งตอนมีพวกไว้เจอกันกูรักพวกมึง
ทุกคนนะรี่เลรักทุกคนนะรอกูก่อนไม่นานเพื่อนรักนะจุ๊บมาเยี่ยม
ด้วย แล้วลงรูปมีดด้วยนะคะ ลงรูปมีดด้วยเห็นเป็นเงาเงาลาง
ล่างอะค่ะ ก่อนติดคุกเนี่ยเหรอ ก่อนเข้าไปใน หลังก่อเหตุอะเนี่ยล่าสุด
กันก่อนที่น้องเฟรมจะถูกฟันจนเสียชีวิตเนี่ยลักษณะเป็นการพูด
ท้าทายให้มีเรื่องกันนี่ มาเลยพวกกูมาเพิ่มเยอะแล้ว
มาแล้วจ้ะพร้อมตอนไหนก็มา เครกูรอรักนะจุบุ แต่
แล้วก็พูดชื่อไอ้กล้วยอาจจะไม่ได้กลับนะ นี่จุ๊บมั่ว
ไม่รู้จุ๊บมั่วคืออะไรหลังจากนั้นอันนี้คือก่อนเกิดเหตุนะคะ
แล้วหลังจากนั้นนี่ไง น้องกูตายเฟรมตายแล้วเป็นไรอะ
ก็พวกมึงฟันมันไงมันตายแล้วเคดีดีตายซะโอ้โห นี่ค่ะ
แล้ว ในกลุ่มเนี่ยบอกบอกด้วยนะว่ากูนอนแล้วฝันดีล่ะ
เมื่อวานนี้นะคะลุงและป้าของเกย์คนก่อเหตุก็บอกว่า
มาเล่าให้ฟังว่าฝั่งกล้วยปิดห้องเรียนแล้วลุมกระทืบในห้อง
มีเรื่องทะเลาะกันซึ่งกลุ่มของกล้วยเองก็เคยไล่ฟันเกมมาก่อน
เรายังได้ข้อมูลจากเพื่อนร่วมห้องเรียนของทั้งคู่บอกว่า
เอาแรกเริ่มเดิมทีสุดเลยนะมหนึ่งไล่ย้อนไปตอนมหนึ่งนะ
นี่ที่ก่อเหตุปัจจุบันนี้คือมสามนะย้อนกลับไปมหนึ่ง.
เกอะไปขี่รถเบิ้ลเครื่องที่หน้าบ้าน หลังจากนั้น
ก็เลยมีปัญหาทะเลาะชกต่อยกันมาตลอด

แต่เมื่อวานเนี่ยไม่ได้มีการปิดห้องรุมกระทืบเกย์อะไรอย่างที่กล่าวอ้างเลยนะ
เพราะตอนนั้นเกอยู่ที่ระเบียงห้องเรียน

ก็มีคณะครูจากโรงเรียนเดินทางมาร่วมฟังพระสวดอภิษฐรรมศพของของเฟรม

คุณตาบอกว่าจะไม่ให้กลุ่มที่ไปด้วยกันมางานศพเด็ดขาด

ผอโรงเรียนก็บอกว่าปัญหาของเด็กมันจบตั้งแต่ที่โรงเรียนแล้ว
เพราะว่าเราเรียกมาคุยมาเคลียร์แล้ว

เบื้องต้นครอบครัวเฟรมเนี่ยจะได้รับเงินค่าประกันหนึ่งแสนบาท
แล้วก็จะนำใบมรณบัตรไปยื่นกับกระทรวงยุติธรรมรับเงินเยียวยาช่วยเหลือต่อไป

พ่อลูกรู้เห็นร่วมกันทุกอย่าง
อย่ามาบอกว่าไม่รู้แล้วไปโยนความผิดให้ลูก

คำให้การนี่มันไม่ได้ตรงกับพยานหลักฐานแวดล้อมในที่เกิดเหตุเลย
สปาต้าที่เจอก็คือฝั่งของคุณนั่นแหละคนก่อเหตุนั่นแหละ
เบื้องต้นโดนข้อหาร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
แล้วตรวจสอบดูมีสารเสพติดในร่างกายด้วยนะคะ
เตรียมฝากขังแล้วพรุ่งนี้ค่ะ